ทีมเยือนบุกมานำก่อน จ่ายเปิดยัดเข้าไปนะครับแล้วเขาโฉบครับ
โฉบโดยเซตริกบากอมบูนะครับ จากนั้นบุรีรัมย์เกือบจะตีเสมอได้
กองหลังปะกิ่งสกัดบอลไปชนเสาครับนาทีที่เก้าจากการผ่านของเปโดจูเนีย
แล้วก็สุปโชคสารชาติได้โมงครับ ไปตรงตัวประตูนะครับ
นาทียี่สิบหก บอลจ่ายทะลุช่องกับปักกิ่งครับนาทียี่สิบเก้า
ผ่านเข้าในโอ้โหเป็นลูกเก่งเลยครับเตรียมมาโดยเฉพาะเลยครับ
ในการเจอกับบุรีรำสองศูนย์นะครับ บากอมบูเจ้าเก่า
แล้วก็ครึ่งหลังครับนาที ห้าสิบสี่ ศิวรักษ์ครับปัดลูกยิงของหวังกังออกมาไม่ดี แล้วก็ถูกบากอมบูยิงซ้ำจ่อๆ สามศูนย์ เป็นแฮตทริกครับของอดีตกองหน้าของบียาร์เรอัล แล้วก็นาทีที่ แปดสิบ สุรัตน์เหมือนตาครับที่เปลี่ยนตัวลงมา
ที่สุภชัยใจเด็ดได้เพียงแค่ห้าทีก็ยิงตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามแต่ไม่ทันจบเกมครับ ปักกิ่งบุกมาชนะ
บุรีรำไป สามหนึ่ง คว้าชัยครั้งแรกในรอบแบ่งกลุ่ม
ขึ้นมาอยู่ที่สามมีสี่แต้มส่วนบุรีรัมย์นั้น
มีสามคะแนนครับ แม้ว่าบุรีรัมย์จะแพ้คาบ้าน
แต่ว่าเกมนี้ครับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาก็สร้างสถิติใหม่
ด้วยการเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ทำประตูได้
ส่วนเจ้าของสถิติอายุน้อยที่สุดของบุรีรำที่ทำประตูได้ก่อนหน้านี้
เด็ดจริงครับเด็กคนนี้มีโอกาสนะครับที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ครับ
ชุนบุ๊กเป็นทีมนำของกลุ่มครับมีหกคะแนนส่วนอุระวะรังที่
มีสี่แต้มเท่ากับปักกิ่งแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่า
ส่วนบุรีรำนั้นมีสามคะแนนยังคงสูสีอยู่นะครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้
ศิริษักยอดญาติไทยทำหน้าที่ต่อไปครับในศึกฟุตบอลชิงถ้วย
ซึ่งหากสมาคมสามารถดำเนินการในเรื่องของกฎระเบียบได้
ก็พร้อมจะสนับสนุนให้ทั้งสองคนทำหน้าที่ต่อไปในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
และยังยืนยันด้วยนะครับว่าคูราเซานะครับหรือว่าที่เราเรียกกันกือราเซานะครับ
โดยเป็นหมู่เกาะที่เคยเป็นอาณานิคมของเนเทอร์แลนด์
เตะส่วนใหญ่ค้าแข้งในลีกระดับกลางของเนเทอร์แลนด์นะครับ
แล้วก็เคยเล่นในหลีกใหญ่ของยุโรปด้วย
ทำให้สี่ทีมในครั้งนี้ย้ำอีกครั้งครับ

แข่งขันนะครับโปรแกรมเป็นแบบนี้ครับ

ในวันที่แปดมิถุนายนเดี๋ยว
รอการจับสลากประกบคู่ครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ

เสียชีวิตคาสนามเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ

แต่ว่าไม่สามารถยื้อชีวิตได้ครับ

ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ